เที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยแล้วก็ร้านผับบาร์อาหารต่างๆสองฝั่งข้างทางเยอะมากแต่ล่าสุดมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้น
เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ยกพวกรุมกระทืบนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย กระทั่งมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

ใช่ล้มฟุบแบบนี้เลยกับพื้นเลยค่ะพี่

ทั้งตบทั้งตีปังปัง

ใช่ค่ะแล้วคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกนะคะ

โอ้โหมีนักท่องเที่ยวแบบนี้กำลังเปิดไฟ
เปิดร้านอาหารต่างก็มีรุมสกรรมกันกลาง
ภาพคลิปนี้นะคะถูกโพสต์ลงในเพจ

ผิดถูกควรใช้กฎหมายในการจัดการ
ไปกระทืบเขาแบบนี้เขาเป็นนักท่องเที่ยว

แต่ที่แน่ สองถึงสาม นักท่องเที่ยว
ถูกกระทืบเจ็บแบบนี้นะคะ

แน่นอนว่าเราก็ต้องไปเอาต้นสายไปเหตุ

ทราบมาว่านักท่องเที่ยวคนที่ถูกทำร้าย

เขาเข้าไปใช้สารในสถานบริการแห่งหนึ่ง

แล้วด้านล่างเนี่ยเป็นร้านอาหารอินเดีย

ก็จะมีผู้หญิงมาเต้นมาโชว์อะไรอย่างนี้

ถูกอกถูกใจก็เลยไปกระแสเต้น

ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นนักเต้นชาวอินเดียเหมือนกัน ครับ

เจ้าของร้านเขาเห็นเขาก็เลยแบบเฮ้ยไม่อยากให้มีปัญหา
ก็เลยไล่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียกลุ่มนี้

แต่จังหวะที่เจ้าของร้านกำลังพยายามไล่นักท่องเที่ยวออกจากร้าน

คว้าขวดฟาดเข้าที่หน้า

ก็ปะทะกันไปมาทั้งขวดทั้งตบทั้งต่อย

คลิปนี้ถูกแชร์ในกลุ่มของคนพัทยา

กินเหล่าเข้าไปมึนเมาได้ที่

แต่นักท่องเที่ยวเห็นไหมว่าเยอะตลอดถนน
แล้วเขาไม่ทราบว่าต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไร
มันก็อาจจะกระทบกับภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวไปได้